ตัวเองก็ดื่มเองนะเพื่อที่จะรักษาโรคหรือว่าจะมาใช้ถูใช้ทาอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ
ล่าสุดมันมีกรณีขึ้นมาครับเพราะว่ามี
ที่ระบุว่าเป็นครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
มีข้อความบอกว่าแอบเอาปัสสาวะให้นักเรียนกิน
โดยบอกว่าเราเป็นครูสอนเด็กประถมต้น

เราจะทำน้ำปัสสาวะกลั่นสมุนไพรนำไปไว้ประจำที่โรงเรียน
เวลาเด็กไม่สบายเขาจะมาขอยากับเรา

เราก็เลยเอาน้ำปัสสาวะกลั่นให้เด็กกินผสมน้ำครึ่งส่วน
เด็กส่วนมากจะปวดท้องจนตัวงอบางคนเป็นไข้ตัวร้อนมาก
ผลปรากฏว่าหลังจากกินยาวิเศษของครูแล้วจะหายภายในสามสิบนาที
ทดลองกับเด็กมาเกือบสามสิบคนได้ผลทุกคน
เราจะบอกเด็กว่านี่คือน้ำมนต์เอามาจากวัด

บอกว่าอย่างนี้โอ้โหคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าหนึ่งคือถ้าคุณจะดื่มของตัวเองด้วยความเชื่อยังไงก็แล้วแต่
ก็ไม่มีใครว่าแต่นี่คือคุณแอบเอาไปผสมให้เด็กกิน
หรือถ้าคุณจะให้คนอื่นกินคุณก็ต้องให้เขายินยอมพร้อมใจ
คือมันไม่ใช่ความสมัครใจไงเหมือนไปหลอกว่าเป็นน้ำมนต์อะไรอย่างนี้
แล้วนี่คือเด็กนะฮะ วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนที่ถูกอ้างอิงถึงนะครับ
อยู่ในอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเจอกับคุณครูคนนี้นะฮะ
ครูคนนี้เนี่ยเขาก็ชี้แจงอย่างนี้ครับเขาเป็นผู้หญิงนะฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาปัสสาวะมาดื่มเขาก็โพสต์ไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
แต่จริงแล้วเนี่ยมันคือน้ำสมุนไพรชนิดต่างมีอยู่สี่อย่างด้วยกันที่เอามาผสมกัน
ก็คือนี่ครับใบเตยใบย่านางอ่อมแซ่บแล้วก็ใบผงชูรสนะฮะอ่า
พอโรงเรียนท่านก็มาดูนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายก็มาดูนะครับ
บอกว่าน้ำสมุนไพรสกัดเท่านั้นที่ให้เด็กกินไม่ได้ผสมปัสสาวะลงไปที่พิมพ์แบบนั้นก็เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
ก็รู้เท่าไม่ถึงการที่ว่าเขียนไปก็เขียนแบบ ในกลุ่มของหมอเขียวเนอะ
เราก็ไม่ใช่คนเก่งเล่นเฟสเล่นไลน์ที่จะไปโพสต์อันนั้นอันนี้ก็เห็นเขาโพสต์อันนี้มาแล้วก็คุยกับเขาไป
เราเออเราก็คุยไปตามธรรมดาเราไม่คิดว่ามันจะออกไปไกลแต่จริงๆในความเป็นจริงเราก็มีวิจารณญาณในความเป็นครู เราก็รู้อะไรควรไม่ควร
เราไม่ได้เอาอย่างนั้นมาให้เด็กกินจริงๆหรอกก็ฝากผู้ปกครองว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ฉี่หรอกค่ะมันเป็นน้ำสมุนไพร
น้ำสมุนไพรจริงๆแล้วเป็นสมุนไพรที่ปลอดสารพิษด้วย สมุนไพรที่หาได้ตามบ้านเราหาง่ายของใกล้ตัว หาง่ายๆใบยะนางใบเตยผักชายาหรือว่าผักผงชูรสบ้านเรานี่แหละเขาเรียกว่าผักผงชูรสแล้วใบอ่อมแซบ ภาษาไทยเขาจะเรียกว่าเบญจรงค์
แต่มันปัญหามันก็คือว่าเราจะเราจะมั่นใจได้ยังไง ว่ามันไม่มีปัสสาวะ เด็กไม่รู้ดื่มมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าครูเขาบอกว่าไม่มี แต่แต่เป็นครูขนาดนี้แล้วจะมาบอกรู้เท่าไม่ถึงการที่โพสต์แบบนั้นเนี่ย นี่มันปฏิเสธไม่ได้เลยเป็นครูนะต้องไปสอนสั่งคนอื่นเขานะครับ อืม ค่ะ
ขณะที่ทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาเขตสามขอนแก่นที่ดูแลพื้นที่โรงเรียนนี้นะครับ
ดรสนองสุดสะอาดบอกว่าได้เรียกผอโรงเรียนกับครูที่เป็นข่าวนี้มาพบแล้วนะครับสอบถามครูแล้วครูบอกว่าครูเนี่ยเป็นครูสายธรรมะฝึกปฏิบัติธรรมกินเจเป็นประจำเรียนรู้เรื่องสมุนไพรต่างๆจากการศึกษาพระไตรปิฎก ซึ่งพระไตรปิฎกบอกว่าสามารถใช้น้ำมูดหรือว่าน้ำปัสสาวะรักษาโรคได้
แต่ว่าไม่ได้เอาน้ำปัสสาวะมาให้เด็กกินเพียงแต่ให้ดื่มน้ำสมุนไพรเท่านั้นตามที่ชี้แจงไป แต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับก็เลยสั่งยุติทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโรงเรียนน้ำสมุนพงสมุนไพรอะไรไม่ต้องเอามาให้เด็กกินทั้งสิ้น อืม
มีห้องพยาบาลนะมีอนามัยมีหมอเด็กเป็นอะไรพาไปหาหมอ

ไม่ใช่ว่าเอาน้ำสมุนไพรมาให้เด็กกินอะไรไม่ผ่านออยงออยนี่ไม่ต้องเอาเข้าโรงเรียนเลยนะครับ
ส่วนเรื่องตัวครูเองก็เดี๋ยว ให้ตรวจสอบกันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรพวกนี้นะครับเครื่องดื่มอย่างนี้
แต่ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของพระไตรปิฎกที่อ้างอิงว่า ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าก็ให้ดื่มน้ำมูดหรือว่าน้ำปัสสาวะเนี่ยนะครับ
วันนี้พระมหาภัยวันวรวรรณโนซึ่งท่านเป็นพระนักคิดนักเขียนจากวัดสร้อยทองนะครับ
ท่านโพสต์อธิบายเรื่องนี้นะครับบอกว่าหลังจากมีคนอ้างเรื่องนี้นะโดยอ้างอิงถึงพระไตรปิฎก
บอกว่าพระพุทธเจ้าสนับสนุนเรื่องการดื่มปัสสาวะตนเองเพื่อเป็นยารักษาโรคขอยืนยันว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
พระมหาภัยวันท่านบอกว่าหลังจากสืบค้นดูแล้วก็เจอข้อความอธิบายในคัมภีร์ที่ตรงกันหลายแห่งว่า
มูดหรือน้ำปัสสาวะที่ปรากฏอยู่ในเรื่องของปูติมุตตเพศัตว์
นั่นหมายถึงฉี่โคนะฮะ ฉี่ของวัวครับไม่มีส่วนไหนที่ระบุถึงฉี่ของมนุษย์สักที่เดียว
เพราะฉะนั้นที่ไปตีความกันตรงนั้นเนี่ยขอยืนยันว่าไม่ใช่นะฮะเป็นเรื่องของฉี่โค
แล้วก็ลักษณะคือเอาไปดองพวกสมอหรือว่าสมุนไพรต่างๆนะครับ ซึ่งกรณีนี้
พระมหาภัยวันท่านบอกว่า ต้องทำความเข้าใจนะครับอย่าไปตีความผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ยาที่พูดในสมัยพุทธกาลเนี่ยที่พูดถึงยาก็มีเยอะแยะไปหมด
ที่ทำจากใบไม้ทำจากรากทำจากยางก็มีนะครับอย่าไปกล่าวตู่
พระมหาภัยวันท่านใช้คำว่าตู่นะคืออย่าไปกล่าวตู่
ถึงพระพุทธเจ้าใครอยากจะกินน้ำฉี่ก็กินไป
แต่อย่าอ้างว่าพระพุทธเจ้าก็กินหรือพระพุทธเจ้ายังให้พระกิน
ไม่ถูกต้องอ้างไม่ได้ค่ะอยากอ่านอย่างละเอียด
ต้องยอมรับว่าคนพูดถึงเยอะมากจริงจริง ใช่ค่ะ จะอ้างตรงนี้ตลอดเลย
วันนี้นักข่าวไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกู
ว่ายังไงฮะ รัฐมนตรีบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานนะ
ของดีมีทำไมไม่กินน่ะทำไมไปกินฉี่
นักข่าวก็เลยถามต่อว่าแล้วแบบนี้ท่านจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ออกมาเตือนประชาชนไหม ท่านบอกว่า อืมครับ
เรื่องฉี่เรื่องแบบนี้ต้องเตือนด้วยเหรอ
ตอบแค่นี้ค่ะ แจ้งเพื่อทราบ ครับ